บอกว่านักเสี่ยงโชคต่างรอคอยกันเลยที่จะไปดูที่นี่
โอ้โหติดกันมาหลายงวดแล้วที่จังหวัดนครปฐม

เขามีจุดที่สำคัญนั่นก็คืออ่างขันน้ำมนต์
อะเดี๋ยวว่ากันไปเลยว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
ไปกันที่นี่ที่เดิมครับวัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
งานนี้มากันเยอะครับเหล่าบรรดานักคณิตศาสตร์ที่ประสานงานกับทางภาครัฐบ้างไม่ประสานงานกับทาง
ก็มีเหมือนกันแต่ไอ้ที่ไม่ประสานงานกับทางภาครัฐอันนี้ไม่แนะนำนะครับ
เดี๋ยวจะติดคุกติดตารากันไปแต่บรรยากาศที่นี่เล่าให้ฟังกันก่อน
ชาวบ้านเข้ามาลุมล้อมกันอย่างอบอุ่นอุ่นหนาฝาคั่ง
เพราะว่ามันใกล้ถึงวันประกาศผลสลากินแบ่งรัฐบาลนี่เองคุณผู้ชมครับ
คิดอะไรไม่ออกก็มาที่นี่มาหาคุณตาทองนิ้วลายนี่แหละครับ
เขาบอกว่านี่คือแสงสว่างที่ปลายอุโมงอย่างแท้ทรู
เป็นความหวังของเรา ใช่มาขอโชคลาภกันเพียบเลยมากันเยอะจริง
เรื่องความเชื่อเนี่ยว่ากันไม่ได้นะคุณผู้ชมนะ
แล้วยิ่งช่วงนี้นะล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาว่า
ว่า มีแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกหน้ามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละ
ฝันนะเธอบอกว่าเธอฝันว่าตาทองมาให้เลขจนถูกรางวัลติดต่อกันมาถึงห้างวด
จนกลายเป็นเสียงร่ำเสียงลือกันมาจนถึงความศักดิ์สิทธิ์และก็ความศรัทธาเลย
ทำให้วันนี้มีคนมามากกว่าเดิมอีกนะจะบอกให้
คือเรียกได้ว่าแทบไม่ได้พักเลยนะครับ
วางปุ๊บเดี๋ยวมียกไปเสี่ยงอีกแล้ววางปุ๊บเดี๋ยวยกไปอีกแล้ว
โอ้โหเขย่ากันเพลิดเพลินกันเลยทีเดียว
แล้วนอกจากนี้คุณผู้ชมครับ โอ้โหเรื่องของขันน้ำมนต์
ผมว่าไปดูกันเลยดีกว่าเพราะว่าเป็นจุดไฮไลท์ของการมาขอพรกับตาทองนิ้วราย
เห็นไหมมือถึงมือถือมาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมาย
เขาว่ากันว่าถ่ายเข้าไปแล้วนะครับในมือถือของแต่ละคนเนี่ย
การแสดงผลแสดงหน้าจอ บางทีมันจะไม่เหมือนกันไง อยู่ที่แสงอยู่ที่กล้องอยู่ที่ภาพเหมือน กันไหม โอ้
พอได้มาปุ๊บเนี่ยก็มาส่องดูเอ๊ะเฮ้ยมันเป็นเลขอะไรอะ
มันมีความคดเคี้ยวเงี้ยวงอกลมบ้างโค้งบ้างสรีระของ
หยดน้ำตาเทียนมันไม่เหมือนกันจริงเนาะ แต่มันแน่นมากเลยนะคะคุณ
น้ำตาเทียนมันแน่นมาก แน่นจนไม่เห็นอะไรเลย งวดนี้แน่นจริงๆ
ดูยากหน่อย แต่ก็อยากให้ดูเพราะเป็นอะไรที่หลายๆคนเขาอยากดู ยาก
คือทุกคนเนี่ยรอวันที่สิบหกมากกว่าวันที่สิบสี่อะดิฉันบอกเลย
มีความหวังมีความหวัง จริง ย้ำนะย้ำนะดูไปก็อย่างว่าแหละ
ใครที่นับถือหรือว่าอยากจะมีโชคมีรักก็ยกมือไหว้ขอพรกันไป
แต่ถ้าจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบอะไรเนี่ยก็แต่พอดีแล้วกันนะ
แล้วก็ต้องช่วยรัฐบงรัฐบาลด้วยสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูกต้องซื้อแบบถูกกฎหมายสำคัญ
และเรื่องความเชื่อขอย้ำอีกครั้งนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ ครับถูก ต้องแล้ว